ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะช่วงนี้ฝนตกหนักเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัด

บางจังหวัดเนี่ยน้ำก็ไหลเชี่ยวแรงนะคะ

ที่จังหวัดนครนายกคือที่คลองมะเดือ

เป็นเหมือนกับมีน้ำขวางเล็กน้อย

สามารถขับผ่านได้แต่ในช่วงเวลาฝนตกเนี่ย

เขาก็เตือนกันว่านักท่องเที่ยวต้องระมัดระวัง

อย่าไปอยากลองแบบว่าท้ามริตยูอะไรแบบนี้

พยายามขับผ่านและสุดท้ายต้องให้รถคันอื่น

รถเกือบจะปลิวไปกับสายน้ำแล้ว
คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้ดูค่ะ นี่

แล้วก็คันหลังกระบะสีขาวถูกลากไปเรื่อย

พัดกระบะคือลอยไปแล้วอะค่ะ
แล้วน้ำก็ค่อนข้างลึกด้วยถ้าเทียบกับสำหรับตัวรถเนี่ยนะคะ

บะคันสีขาวข้างหลังที่ถูกน้ำซัดไป

เขาก็มาคอมเมนต์กันว่าตกลงเหตุการณ์จบยังไง
คนในรถกระบะคันสีขาวปลอดภัยดีหรือเปล่า
โอ้โหนี่มันเฉไปนู่นเลยนะ
คือน้ำพัดปลิวใช้คำนี้ได้นะคะและ

ว่าจะลากรถคันนี้เข้ามาได้ด้วยกันเนี่ย

แต่ว่าเนี่ยค่ะน้ำมันไหลแรงกว่าปกติ
เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคะ
จุดตรงนี้เนี่ยจริงมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ
มีการเทปูนมีซุ้มบริการนักท่องเที่ยว
ส่วนจุดเกิดเหตุมันอยู่ด้านล่าง
เป็นทางที่รถสามารถข้ามผ่านกระแสน้ำตรงกลางได้
ระดับน้ำเนี่ยค่อนข้างแรง
แต่ชาวบ้านบอกว่าตอนที่ทีมข่าวเราลงไปถึงเนี่ยนะคะ
อันนี้ ดูเราก็รู้สึกว่ามันแรงแล้วนะ
ชาวบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุที่เห็นในคลิปเนี่ยแรงกว่านี้อีก
นายภัยบูลอินทิมชาวบ้านวัยหกสิบแปดปีที่คลองมะเดือ
ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาเล่าบอกว่า
คือรถคันสีขาวที่ถูกลากเนี่ย
เขาใช้สลิงเกี่ยวกับโฟลวิวคันหน้า
แต่สาเหตุที่รถมันถูกน้ำพัดปลิวไปเป็นเพราะว่า

ส่วนเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปวันนั้นเนี่ย

ก็คือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายนะคะ
หลังจากที่รถคันสีขาวถูกน้ำพัดไป
ก็มีรถอีกคันนึงมาช่วยดึง
ก็เป็นโฟลวิวสองคันช่วยกันดึงรถคันสีขาวคันเดียว
สำเร็จนะคะแต่ว่าคุณลุงไพบูลย์ก็ฝากไปถึงนักท่องเที่ยวที่จะมาด้วยว่าถ้าเห็นว่ากระแสน้ำมันแรงแบบนี้อย่าฝืนขับรถฝ่ากระแสน้ำ

ไหม พอดีมันไปยังไงบุ้ม ครับ

นับทางยังไงเนี่ย

วันนั้นมีคนเจ็บมีคนได้รับบาดเจ็บ

แต่ก็อย่างที่บอกแล้วค่ะที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นเพราะว่า
บางทีเป็นความคึกขนองเกินไปค่ะอยากจะลองฝ่ากระแสน้ำแบบเท่เหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ย
ดูแล้วมันท้าทายสำหรับคนที่ชอบกีฬาเอ็กซ์ตรีมหรืออะไรแบบนี้

ในช่วงปกติมันพอไหวใช่ค่ะ
แต่พอมาเจออย่างนี้เข้าไปก็ไม่ไหว
ต้องพยายามดูแลตัวเองกันด้วยพยายามคาดการณ์กันให้ดีด้วยนะคะ